แม้ว่างานไว้อะไรคุณตังโมจะผ่านไปแล้ว

แต่ที่ท่าเรือพิบูรสงครามหนึ่ง

แฟนคลับยังมาอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วเขามีการจัดระเบียบกันเพื่อความปลอดภัยด้วย

โอ้โหกองดอกไม้มหาศาลจริง

ให้กับดาราสาวอย่างไม่ขาดสาย
แฟนคลับคนนี้มาในชุดอะไรรู้ไหม
เลยถือช่อดอกไม้ขาวนี่ฮะนี่ฮะ

เป็นแฟนคลับของคุณแตงโมมาตั้งแต่เด็ก
เธอบอกว่าโอ้โหพอทราบเรื่องเท่านั้นนะพี่

หนูตกใจมากเลยไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นเรื่องจริง

หรือว่าจะไปที่สถานที่ตรงนี้นะฮะ
คือเดี๋ยวเขาจะจัดระเบียบโป๊ะเรือหน่อย

มากับเจ้าหน้าที่เทศบาลนครนนทบุรี

คือที่ที่เน่าที่เสียก็ต้องยอมรับว่าเขาต้องย้ายออกนะ

ส่วนที่ยังสดอยู่เขาใจดีนะ
เอาไปวางไว้ให้นะครับในสารา
เจ้าหน้าที่ย้ายขึ้นมาวางไว้ที่สาราท่าเรือแทน
เพราะหากยังมีดอกไม้เต็มโป๊ะเรือเนี่ย

ทัศนวิสัยในการยืนหรือว่าเรือจะเทียบท่า

เดี๋ยวจะตกน้ำตกท่าได้รับอันตรายกันไป
แฟนคลับยังสามารถนำดอกไม้ไปวางไว้อะไรได้นะครับ
เดี๋ยวเขาจะมีป้ายบอกว่าวางตรงจุดไหน
แต่ผมเชื่อว่าก็คงอยู่บนสารานี่แหละ

ก็คงไม่ห่างจากจุดเดิมนะคะ